เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
กำลังติดตามหาตัวคนร้ายอยู่นะฮะตอนนี้มีตัวผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะ
เช้ามืดที่ผ่านมาร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ถนนสายบ้านทุ่งยวนหนองดีตำบลทุ่งสงศ์อำเภอนาบอน
ในร้านเนี่ยมีคุณยายที่อยู่กับหลานสาวนะฮะอยู่กับลูกสาวนะครับ
คุณยายถูกคนร้ายบุกเข้ามาแทงเสียชีวิตนะฮะ
นางวันดีชนะดีอายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของร้านขายของชำ
สภาพศพบาดแผลเนี่ยฟกช้ำเต็มตัวเลยนะครับ
โดยเฉพาะที่ใบหน้าเบ้าตาทั้งสองข้างด้วย
ที่คอมีรอยรัดนะฮะเป็นการเอาเสื้อชั้นในของคุณยายเนี่ย
รัดคอคุณยายเอง เสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ลูกสาวของคุณยายชื่อนางสาวสุจานีอายุสี่สิบสามปี
เธอก็พิการเป็นใบ้นะครับ
ก็ร้องไห้อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
โทรศัพท์มือถือของแม่เนี่ยหายไปสองเครื่อง

ทรัพย์สินอื่นเนี่ยอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
ส่วนในบ้านนะครับมีร่องรอยการต่อสู้ในห้องครัวด้วยนะฮะ
สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมด
ประตูห้องครัวหลังบ้านถูกคนร้ายเนี่ยงัดเข้ามา
กรอนประตูนี่พังเสียหาย
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าผู้ตายคือคุณยายวันดี
มีอาชีพทำสวนนะครับแล้วก็เปิดร้านขายของชำที่บ้านด้วย
อยู่กับลูกสาวสองคนนะฮะ ซึ่งเป็นใบ้นะฮะทั้งสองคนนะครับ
ขณะเกิดเหตุนะครับ ทางคุณยายวันดีกับลูกสาวกำลังนอนหลับอยู่ในห้อง
แล้วได้ยินเสียงงัดประตูครัวหลังบ้าน ก็เลยตื่นขึ้นมาดู
คุณยายวันดีแกก็ร้องเออะโวยวายทำให้คนร้ายตกใจ
พยายามจะจับยายนะเพื่อจะไม่ให้ขัดขืนต่อสู้
ยายเนี่ยล้มลง แล้วก็ดึงเอา เสื้อชั้นในของคุณยายนั่นแหละ
มารัดคอคุณยาย จนเสียชีวิต ต่อหน้าต่อตาลูกสาวที่เป็นใบ้ที่อยู่ด้วยกัน
พอลูกสาวเห็นก็พยายามจะเรียกคนมาช่วยนะฮะแต่ก็ด้วยความลำบากนะครับแต่จังหวะนั้นคนร้ายก็ตกใจนะฮะ ก่อนจะจากไปเนี่ยคนร้ายก่อนจะหนีไปเนี่ย
คว้าโทรศัพท์มือถือสองเครื่องของผู้ตาย แล้วก็หนีออกไปท่ามกลางความมืด
น้องเนาะเขาเข้ามากี่คนอะ สองคนเหรอเห็นเลยเหรอ
บีบคอไหม ไม่ได้บีบคอ ควัน
ฟันฟันฟัน ตัวตัวทับมาที่เครื่องตัวทับ
ต้องเครื่อง เอาโทรศัพท์ไปต้องเครื่องใช่ไหม อืม ครับ
คือเธอเปล่งเสียงพูดออกมาเป็นคำได้ไม่ชัดเจนแต่ก็ฟังได้
แล้วก็บอกเล่าได้นะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุห้าสิบเมตรนะครับ
แต่เวลามันจะไม่ตรงกับตอนเกิดเหตุนะฮะเวลาในกล้องเนี่ยจะไปตีสี่แล้วนะครับ
นี่นะครับแต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นก็ช่วงกลางดึกนะฮะ
รถจักรยานยนต์ต้องสงสัยขี่มาจากทางบ้านของผู้ตายคาดว่าจะเป็นหลังก่อเหตุแล้วนะครับ
มีกล้องวงจรปิดอีกตัวนึงนะครับจะเห็นจักรยานยนต์ต้องสงสัย ขี่ผ่านบ้านของชาวบ้าน
นี่ตอนตีสามห้าสิบนาทีตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับ

ส่วนวงจรปิดอีกมุมหนึ่งตีสามสี่สิบเก้านาที
ซึ่งมันจะเร็วกว่าเวลาจริงเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
จะเห็นจักรยานยนต์ต้องสงสัยเนี่ยขี่ผ่านมา
คือกล้องเนี่ยมันจะตีสี่นะฮะแต่เวลาจริงในตีสามนะครับ
จากนั้นนะครับสี่นาฬิกาสิบนาทีนะฮะ
แต่เวลาในกล้องมันจะไปตีห้าแล้วนะครับ
จะเห็นจักรยานยนต์ต้องสงสัยเนี่ย
ขี่กลับไปทางบ้านของผู้ตายอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งกล้องตัวนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าผู้ต้องสงสัย
หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือน้องชายของผู้ตายที่เขารู้ข่าว
แล้วเขาขี่รถเพื่อจะมาดูที่ที่เกิดเหตุนะฮะ

ตำรวจเนี่ยไปเจอรอยเท้าหลังบ้านด้วยนะฮะ
มีรายงานข่าวว่าตำรวจไปเจอรอยเท้าอยู่หลังบ้านผู้ตาย
นี่นะครับ เราก็ไปตรวจสอบนะครับ
พื้นที่หลังบ้านเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแก้มลิงนะฮะ
นี่แล้วก็มีถนนผ่านหลังบ้านแบบนี้
คาดว่าคนร้ายเนี่ยมาทางเส้นทางนี้นี่แหละนะครับ
น้องชายของคุณยายวันดีนะครับ
ชื่อนายสุเทพอินแก้วอายุหกสิบปี
บอกว่ามีเพื่อนบ้านโทรมาแจ้ง ว่าเกิดเหตุที่ที่บ้านพี่สาวก็รีบมาที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนมาถึงบ้านเนี่ยเห็นพี่สาวนอนเสียชีวิตไปแล้ว

ลักษณะเหมือนกับคนร้ายพยายามอาจจะอำพรางว่า
ผู้ตายไปเข้าห้องน้ำแล้วลื่นล้ม
แต่พอดูตามร่างกายแล้วก็ใบหน้าเนี่ย
มันมีร่องรอยการถูกทุบตีจนฟกช้ำ
มั่นใจว่าคนก่อเหตุต้องเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
แล้วอาจจะเคยเข้านอกออกในบ้านของพี่ด้วย

เนื่องจากมีรอยการรื้อค้นกระเป๋าสตางค์ของผู้ตาย
แล้วต้องรู้ว่า ผู้ตายเนี่ยอยู่กับลูกสาว ที่เป็นใบ้

แล้วตัวของพี่สาวเองก็อายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
อายุเยอะแล้ว ยังไงก็ไม่มีทางสู้
คือคือผู้ตายคือหูไม่ได้ยิน
แล้วก็ลูกเร่งไม่ได้
นั่น ก็เลยคนร้าย

ลูก แล้วเห็นบอกว่าตอน

มันก็ไม่ได้

ชาติผู้สื่อข่าวของเรา

โทรมาหาเขา อ่า ค่ะ
เพื่อจะให้เขาเนี่ยบอก

คือหลานของคุณยายเนี่ยให้
มารับ พาไปเอาทุเรียน

ยายที่บ้านตอนค่ำไม่

อืม มาฆ่าแม่แล้ว

มีปัญหากับใคร พ่อ

แล้วแม่ก็อยู่กับน้องสาวสองคนที่บ้าน ส่วนตัวคุณจรรย์เนี่ย
อยู่กับครอบครัวที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกะบี่นะครับนานจะมาหาแม่ทีนึง
เขาบอกไม่คาดคิดเลยว่าเมื่อวานคือการพูดคุยกันครั้งสุดท้ายนะฮะ ค่ะ
มันก็คิดไม่โตเหมือนกัน ไม่มีเลยครับ
ก็ขายของเล็กๆน้อย ครับ ขายมาหยุดมาช่วงนึงเนี่ย
ปกติจะไปไหนมาไหนก็จะไปกับน้องสาวคนเล็กนี่ ครับผม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสพนาบอนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจเรียกตัวผู้ต้องสงสัยหกเจ็ดคนมาสอบปากคำที่โรงพักนะฮะ
ในจำนวนนี้เนี่ย มีญาติ ที่เขาเข้านอกออกในบ้านผู้ตายด้วยนะฮะ
คนนะครับคือนายยงยุทธ์เอียดตลอดอายุสี่สิบเจ็ดปีหรือว่าในหัวแดง
นี่คือนายยงยุทธ์นะฮะ หรือว่านายหัวแดง อีกคนนึงชื่อนายเอกนะครับ
เราได้คุยกับนายยงยุทธ์นะครับเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยไปอยู่บ้านของคุณยายวันดี
เพราะสนิทกับลูกชายของยายวันดีแต่ไม่ได้ไปมาเป็นปีแล้วนะ
ขณะเดียวกันเนี่ย วันนี้เนี่ยนะฮะ มาหาตำรวจเพื่อให้ปากคำแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เมื่อคืนนี้นายยงยุทธ์บอกว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย
มีช่วงตีสี่ ในเอกที่วันนี้ตำรวจก็เรียกมาอีกคนนึงนะฮะมาสอบปากคำ
ขี่จักรยานยนต์มาหาที่บ้าน ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าเอกเนี่ยไปไหนมาหรือเปล่า
แล้วเอกจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านคุณยายหรือเปล่านี่คนนี้ชื่อเอกนะฮะ
ซึ่งนอกจากการเข้านอกออกในบ้านยายวันดีได้แล้วเนี่ย ทางนายยงยุทธเขาบอกไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
เอกนี่ก็เข้านอกออกในบ้านหลังเกิดเหตุได้เหมือนกัน
ก็ถามว่าเคยมาบ้านนี้นานหรือยัง

ยายเขาว่า จะรู้ไหมว่าคนแถวไหนทำ
ถามว่าถามว่ายังไงบ้างนะเอาอีกทีหนึ่ง คนแถวไหนบ้างทำ

เคย แต่แต่

ใจไปใช่ไหมครับ ทำไมเขาถึงเรียกเรามาเขาสงสัย อ๋อก็สงสัย
คุณเคยไปอยู่บ้านเขาไง

ตำรวจก็กำลังสอบปากคำอยู่เหมือนกันนะครับ

เพราะว่าไปตรวจสอบไทม์ไลน์แล้วเนี่ยพบว่าใน
เอกนี่เมื่อคืนนี้ขี่จักรยานยนต์ป้วนเปี้ยนอยู่ในพื้นที่เนี่ย
แถวแถวบ้านของคุณยายเนี่ยอยู่ทั้งคืนอยู่เหมือนกันนะฮะ
แล้วไปเจอพยานหลักฐานต้องสงสัยหลายอย่างที่สอดคล้อง
กับสิ่งที่เจอในพื้นที่เกิดเหตุ
กำลังเค้นสอบอยู่นะฮะ
แต่ว่าในเอกนี่เขาให้การปฏิเสธอยู่นะฮะ

เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะครับ

ตำรวจนำกำลังไปตรวจค้นบ้านของนายเอกนะครับ
ไปเจอถุงที่ใส่กระสุนด้วยนะฮะ
แล้วมีหลักฐานสำคัญ
คือสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย

สัญญาณโทรศัพท์มือถือของคุณยายวันดีนะฮะ

สัญญาณหายไปล่าสุดเนี่ย
นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
ที่บ้านของนายเอก

แล้วมีความเคลื่อนไหวของนายเอกคือขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน
กล้องวงจรปิดของชาวบ้าน
ซึ่งห่างจากบ้านของคุณยาย
นี่ฮะหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ถามว่านายเอกไปไหนที่ขี่จักรยานยนต์

คือไปเสพยาบ้านะฮะที่บ้านเพื่อน

ลูกสาวของผู้ตายเขาบอกมีคนบุกเข้ามาสองคนนะ ตำรวจก็เชิญตัวพ่อ
กับแม่ของนายเอกมาสอบปากคำด้วยนะครับพ่อยืนยันว่าเมื่อ
คืนนี้ช่วงเที่ยงคืนลูกชายเนี่ยนอนอยู่ที่บ้าน แล้วไม่ได้ออก
ไปไหนอีกเลย จนกระทั่งรู้ข่าวนี่แหละว่ายายวันดีเนี่ยแกถูก
คนร้ายฆ่าตาย ก็เลยพากันไปดูที่บ้านของคุณยายวันดีนะฮะ
พ่อบอกพ่อก็ไปกับลูกชายนี่แหละไปกับเอกนี่แหละตอนหกโมงเช้า
เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าลูกชายไม่ใช่คนร้ายแน่แล้วไม่มีแรงจูงใจอะไรด้วยที่ต้องไปก่อเหตุ
เนื่องจากที่บ้านไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินทองแล้วยังเป็นญาติกับยายวันดีอีก
เอกเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานชายยายเลยนะค่ะแต่ถ้าพฤติกรรมส่วนตัวของลูกชาย
พ่อยอมรับว่ามีพฤติกรรมเสพยาเสพติด แต่ถ้าเกิดลูกชายทำจริงเนี่ย
ก็พร้อมให้ลูกชายเนี่ยถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใจว่าไม่ทำ ครับแต่ว่า อ่ามันมันมัน เพราะว่าดีนี่มันก็เที่ยว เที่ยวออกกำลังกายทุกวันนะนะตึกไปค่อยไม้ไปค่อยไม้ไม่มีปัญหาหรอกนะ เชื่อใจว่าไม่ทำแน่นอน ปกติก็เขาก็ไปมาหาสู่ เร็ว